ผลการเลือกตั้งซ่อมสอสอในพื้นที่สงขลาและชุมพรค่ะ
ถือว่ามีความหมายนะเป็นการวัดฐานเสียงกันนะ
ระหว่างประชาธิปัตย์กับพักพลังประชารัฐ

พักร่วมรัฐบาลยังทำงานกันได้

คือนายกทำหน้าที่หย่าศึกด้วยไหมคะ เออนะฮะ
เรื่องนี้นะครับติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
เพราะอย่างที่บอกไปการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน
ว่าให้จับตามองสัมพันธภาพของพรรคร่วมรัฐบาล
หลังการเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรและที่สงขลาผ่านพ้นไป
มันจะเป็นเหมือนแก้วร้าวที่รอวันแตกหรือเปล่า
แล้วมันจะส่งผลต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
แก้ปัญหาให้ประชาชนหรือเปล่า
มันจะนำไปสู่ รัฐบาลที่เรียกว่าอยู่ได้แต่บริหารไม่ได้หรือไม่
เพราะว่าการที่จะเอาพระราชบัญญัติเข้าสภาเพื่อผ่านออกมากฎเป็นกฎหมาย
บังคับใช้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็ยังลังเลว่าจะเอาเข้าสภาแล้วจะผ่านออกมาได้ สิบ
มันจะหงายท้องตึงด้วยเรื่องความขัดแย้งนี้เป็นเหตุหรือเปล่า
แล้วมันจะส่งผลให้ปัญหาของประชาชนที่รุมร้าวอยู่ตอนนี้
แก้ปัญหาได้หรือเปล่า
ความเดือดร้อนของประชาชนถูกทับถมลงมาทุกวันทุกวัน
โดยเฉพาะปัญหาปากท้องที่มารุมมาตุ้ม

ภาวะ รายรับไม่พอรายจ่าย หนี้สินอีนุงตุงนัง มีหนี้สินล้นพ้นตัว
เพราะค่าครองชีพมันแพงขึ้น ต้องยืมหนี้มาใช้หนี้
ได้รายได้เท่าไหร่ก็ไม่พอกับรายจ่ายไม่พอกับดอกเบี้ยโหด
ทั้งหมดเนี่ยครับ รัฐบาลจะเดินหน้าแก้ปัญหายังไง
จะมีสมาธิในการแก้ปัญหายังไงถ้ารัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มีปัญหากันเองในคณะรัฐมนตรี
มันเข้าจะเข้าประเภทอยู่ได้แต่บริหารไม่ได้
วันนี้ข้อห่วงใยที่ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน ก็มีเสียงสะท้อนกลับมา
นายก นายกบอกว่า วันนี้การทำงานร่วมมือกันดีอยู่แล้ว
จะไปมีปัญหาอะไร การเลือกตั้งก็คือการเลือกตั้ง
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด พอถึงเวลาเลือกตั้ง
มันเหมือนจะเกิดความขัดแย้งอะไรต่าง แต่การทำงานทุกคนทำงานเพื่อประชาชน
ไม่ใช่หรือ พักร่วมรัฐบาลท้ายที่สุดก็คือต้องทำเพื่อประชาชน
ต้องช่วยรัฐบาลในการทำงานเพราะเราคือรัฐบาลในฐานะพรรคร่วม
มันจึงมีหัวข้อข่าวว่าตู่รีบยาศึก ยันสัมพันธ์คงเดิม
อันนี้คือความมั่นใจของนายก ซึ่งท่านเชื่อว่าไม่มีปัญหา
แต่ว่าลองฟังความเห็นของหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ที่เป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ด้วย
จุรินขยี้บอกแล้วบี้กันเองได้ไม่คุ้มเสีย
คุณจุลินบอกว่าความสัมพันธ์พักร่วมรัฐบาลเป็นเรื่องอนาคต
นี่ เคยเตือนไปแล้วว่าสุดท้าย ถ้าพรรคร่วมมาแข่งกันเอง จะได้ไม่คุ้มเสีย
ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าประชาธิปัตย์ถือหลักนี้พรรคเดียวพรรคอื่นไม่เอาด้วย
มันก็ไม่เกิดสิ่งที่เราอยากให้มันเป็น
ถ้าเรามีโอกาสเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล เราจะไม่แข่งขันกันเองในพรรคร่วม
มันได้ไม่คุ้มเสีย วันนี้ปรากฏผลให้เห็น
มันต้องมีวัฒนธรรมทำงานร่วมกันในรัฐบาลผสม
นี่ คือถ้าย้ำคำพูดของคุณจุลิน
ท่านบอกว่าความสัมพันธ์พักร่วมเป็นเรื่องของอนาคต
ไม่ได้บอกว่าไม่มีปัญหา
ฉะนั้นระหว่างโรคสวยของนายก กับโลกในความเป็นจริงของคุณจุลิน
สุดท้ายมันจะเป็นยังไง นี่คือเรื่องที่ต้องตามดู
ส่วนเรื่องที่ลามมาถึงปัญหาปากท้องข้าวของแพงเรื่องหมูแพง
ขีดเส้นใต้ไปดูต้นต่อของปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหา
นายกให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
นายกพูดเรื่องหมูขาด
นายกบอกว่าหมูตายก็สร้างหมูใหม่ขึ้นมา
เพราะพันธุ์ใหม่ขึ้นมาให้เพียงพอ
เพาะพันธุ์ใหม่ขึ้นมาให้เพียงพอ
ฟังดูมันก็เหมือนง่ายครับหมูตายก็สร้างหมูใหม่ขึ้นมา
แต่ว่าประเด็นนี้คนที่อยู่ในวงการเลี้ยงหมู มายาวนานเนี่ย

ฝากบอกมาให้นายกรู้ว่ามันไม่ง่าย
สมมุติว่าเราตัดสินใจวันนี้
ตัดสินใจสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามา
แล้วกว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันจะติดสัตว์
แล้วกว่าแม่หมูจะท้อง
แล้วกว่าจะได้ลูกหมูมาเลี้ยงจนโต

ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งปีครึ่ง
ฉะนั้นมันไม่ใช่แนวทางที่จะแก้ปัญหา

ให้หมูเพิ่มเข้ามาในตลาดได้เร็วอย่างที่นายกว่า

ประเด็นที่นายกพูดอีกเรื่องหนึ่ง
หมูตายไปประมาณไม่ถึงยี่สิบ

แสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการนี้
แล้วนายกก็ตั้งคำถามว่า
มีคนไปทำอะไรหรือเปล่า
นี่มีคนไปทำอะไรหรือเปล่า
นายกท่านอาจจะรู้แล้วหรือท่านอาจจะไม่รู้
แต่ลองฟังข้อมูลจากคนที่อยู่ในวงการเลี้ยงหมูมายาวนาน

เขาพูดถึงพี่เบิ้มในวงการหมูเรียกว่าห้าพี่เบิ้ม

กับเรื่องราคาหมูยังไง

พี่เบิ้มในวงการหมูทำธุรกิจครบวงจร
ทั้งทำฟาร์มโรงชำแหละทั้งหน้าร้านทั้งแปรรูปทั้งส่งออก
ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้ต้องมีห้องเย็น
ซึ่งใครก็มีห้องเย็นกันทั้งนั้น
แต่ห้องเย็นของห้าพี่เบิ้มเนี่ย
มันมีประสิทธิภาพสูง สามารถฟรีดเก็บเนื้อหมูได้เป็นเวลาห้า หกถึงสิบสองเดือน ฟรีดไว้ได้
แล้วคงมีห้องเย็นสามารถเก็บเนื้อหมูได้ สามถึงสี่ แสนตัน
โดยเนื้อหมู สามสี่ แสนตันที่ว่านี้ จะเป็นหมูเนื้อแดง หมูสามชั้น สันคอสะโพก
ส่วนขาหมูเนี่ยเขาจะไม่เก็บไว้ในห้องเย็น
ดังนั้นกรณีที่มีผู้คนรวมทั้งระดับรัฐมนตรีสงสัยว่ามีหมูหนึ่งล้านตัวหายไปจากตลาด
ก็คิดว่ามันหายเข้าไปอยู่ในห้องเย็นนี่แหละ
เขาให้ข้อมูลต่อมาอีกว่า ห้าพี่เบิ้มวงการหมู ก็คงจะพูดคุยกันบ้าง
เกี่ยวกับสถานการณ์โรคหมู และราคาหมู
ดังนั้นในช่วงต้นปีหกสี่ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็ช่วยกันลากราคาหมูเป็นๆให้ขึ้นไปถึง กิโลกรัมละ แปดสิบบาท
ถ้าหมูเป็นกิโลกรัมละแปดสิบบาท ตามสูตรแล้วเนี่ย
ให้เอาสองคูณเข้าไป ก็จะได้ราคาเนื้อหมู
ชำแหละที่กิโลละร้อยหกสิบบาท
บรรดาเกษตรกรก็เลยนำหมูเป็นเป็นและหมูป่วยใกล้ตาย
มาขายให้ห้าพี่เบิ้ม
เพราะว่าเขามีห้องเย็นเก็บได้ถึง สามสี่ แสนตันอย่างที่ว่า
เรียกว่าทยอยเก็บเนื้อหมูเข้าห้องเย็นไปเรื่อย
พร้อมกับรากราคาหมูเป็นเป็นจากกิโลละแปดสิบบาท
ลงมาเหลือกิโลละหกสิบสี่บาท

เรียกว่ารากราคาขึ้นไปสูง
แล้วจึงลากราคาลงมาต่ำ
สุดท้ายเนี่ยเขาให้ข้อมูลแบบนี้

เกษตรกรรายย่อยกับเอกชนขนาดกลาง
ได้เห็นแต่ราคาครับ
ได้เห็นแต่ราคาเพราะอะไร
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแทบไม่มีหมูเป็นเป็นเหลืออยู่แล้ว

พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกหมูก็ไม่มี

ต้องใช้เวลาในการพักฟาร์มไปอีกนาน
เพราะว่าโรคนี้ไม่มีวัคซีนป้องกัน
แต่ว่าไอ้ห้าพี่เบิ้มเนี่ย
ยังมีพร้อมทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกหมู
และเนื้อหมูในห้องเย็น
ถ้าสต๊อกห้องเย็นพร่องลงไป
เขาก็ยังมีหมูเป็นเป็นในฟาร์มอีกจำนวนมาก
ถึงต้องวันนี้ต้องถามว่า

คุณตามเกมห้าพี่เบิ้มทันไหม
คุณตามเกมห้าพี่เบิ้มนี่ทันไหม
นี่คือคำอธิบายที่ตอบคำถามนายกว่า
มีคนไปทำอะไรกับหมูหรือเปล่า

จะเกายังไงถึงจะถูกที่คัน
นี่คือคำถามถึงนายกรัฐมนตรี
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ
หยิบยกประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะ
ทั้งต่อผู้เลี้ยงสุกรเอง
แล้วก็ต่อผู้บริโภคเองด้วยนะครับ